พาลงใต้ไปที่จังหวัดสุราชธานี
สาวจังหวัดสุราชธานีเมืองคนดีจ๋า

ไม่แน่ใจว่าท่านเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า
แต่มีผู้เสียหายบอกว่าโดนไปหลายรายแล้ว

คือจะเล่าแบบนี้ค่ะผู้ชายคนหนึ่งลักษณะหื่นมากเลย

แล้วคุณคะไปพูดยังไงรู้ไหมกับพนักงาน
ผู้หญิงซึ่งยืนอยู่คนเดียวบอกว่า

ขอชักหน่อยขอสำเร็จความไคล้หน่อยตอนแรกเข้ามาผู้หญิงเนี่ยพยายามรวบรวมสติแล้วก็โทรหาแฟนเธอ
คนที่มาช่วยคือแฟนเธอนะพยายามโทรหาแฟนเธอแล้วผู้หญิงก็บอกว่าพ่อฉันเป็นตำรวจนะผู้ชายไอ้หื่นก็ลักษณะคือก็กล้ากลัวนะสุดท้ายออกไปก่อนพอออกไปแล้ว ก็กลับเข้ามาใหม่กลับเข้ามาใหม่คราวนี้แหละค่ะน้องผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยเธอไปครับ

ของสักพักหนึ่งแฟนนุ่มก็มาค่ะแล้วประเคนหมัด
ไปหลายรอบหลายดอกเลยนะคะผู้หญิงก็ถือ
ขี่รถมุ่งหน้าไปยังแยกนายพันธ์ซึ่งเป็นจุดชุมชนแล้วก็มีไฟส่องสว่างพอควร แล้วก็จอดรถเพื่อไปแจ้งให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยรับทราบจากนั้นอีกไม่นานก็พบว่าที่ร้านมินิมาร์ทเนี่ย
เหตุการณ์ลักษณะนี้ร้านมินิมาร์ทเนี่ยไม่ไกลจากที่จุดที่เธอไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตรนะคะ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายครับ
เดียวกันนะคะก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยรีบจับกุมคนก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็วเพราะตอนนี้ เอาจริงสาวๆที่พุนพินสุราษฎร์ธานีเขาหวาดกลัวไปตามๆกันนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวง

คนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะโอ้โหเป็นภัยสังคมมากเลยอะนะคะ น้องผู้หญิง
จะภาวะกับเรื่องนี้ไปอีกนานนะครับ นะ ใช่ นะฮะคนเป็นแฟนก็ไปไหนอย่าไป